สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ กับพิชชีวรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
ควันหลงฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบเจ็ด เมื่อวานนี้นะคะ ในเกมที่การท่าเรือค่ะ
บุกไปชนะเมืองทองยูเนเต็ดถึงถิ่น สาม ประตูต่อสอง ทำให้เมืองทองค่ะเสียสถิติหลายอย่างเลยค่ะ
ภาพที่เห็นนี้นะคะคือบรรยากาศในห้องแต่งตัวของการท่าเรือ เอฟ ซี ค่ะ
ฉลองชัยชนะอย่างสุดเวียงหลังจบเกมโตโยต้าไทยลีกที่บุกไปชนะเมืองทองยูไนเต็ดสามประตูต่อสองเมื่อวานนี้
ซึ่งก็ถือเป็นครั้งแรกนะคะที่การท่าเรือบุกมาเอาชนะเมืองทองได้ถึงถิ่น
ตลอด เก้า ปีที่เคยพบกันในทุกรายการค่ะ
จากนี้นะคะเมืองทองยังเสียสถิติหลายอย่างค่ะ
แพ้สามนัดติดต่อกันรวมทุกรายการครั้งแรกในรอบหกปีค่ะ
รวมถึงแพ้ในบ้านเป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งปี
เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพัน
ที่เก็บคะแนนเพิ่มเป็น สามสิบสาม คะแนน
จี้เมืองทองเหลือเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นค่ะตอนนี้
ก็พูดถึงผลงานของทีมชาติไทย
ในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปี
ซึ่งเอาชนะมาเลเซียไป๕ประตูต่อ๒
และล่าสุดค่ะชนะบาเรนไปเมื่อวานนี้ สี่ ประตูต่อศูนย์ว่า
หากเล่นด้วยฟอร์มแบบนี้นะคะคงยากที่จะเอาชนะ
ซึ่งการที่ไทยเป็นเจ้าภาพมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย
ถ้าเล่นไม่ดีก็จะกลับมากดดันตัวเองค่ะ
ต่อจากนี้ก็ต้องเน้นเรื่องการปรับสภาพจิตใจ
เพื่อให้รับมือกับความกดดันได้ดีขึ้น
ส่วนวันนี้นะคะไทยก็จะลงแข่งขันนัดที่